เรื่องราวของ เหมือนการทารุณกรรมสุนัขนะครับ
ก็คือใช้ความรุนแรงหรือว่าทำให้สุนัขเจ็บปวดนะครับ

ฟังเสียงดีจะได้ยินเสียงของสุนัขเนี่ย
โอ้โหร้องโหยหวนเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงไหมฮะ
นี่คือเสียงของสุนัขร้องใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็เป็นนาทีที่คุณลุงคนนี้ทำร้ายสุนัข
ด้วยการตีแล้วก็ทุบสุนัขอยู่ภายในบ้านของเขานะครับ
สุนัขส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
แต่ว่าคุณลุงคนนี้ยังไม่ยอมหยุดนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเราได้ยินเสียงเป็นระยะระยะนะครับ
ไม่นานก็มีผู้หญิงเสื้อสีเหลือง
ทราบต่อมาก็คือเป็นลูกสาวของคุณลุง
เป็นคนอุ้มสุนัขเข้าไปในบ้าน
แล้วก็เสียงร้องของสุนัขก็ค่อยเงียบหายไปนะครับ
คลิปนี้มีผู้เห็นเหตุการณ์สามารถถ่ายคลิปไว้กับไว้ได้

จนล่าสุดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ได้เดินทางไปที่สพคลองหลวงอำเภอคลองหลวง

โดยเดินทางมาพร้อมกับคนที่ถ่ายคลิป
เพื่อเข้าแจ้งความกับทางร้อยตำรวจโทวรพักษ์

ร้อยเวรสอบสวนสพคลองหลวง
ดำเนินคดีกับลุงเจ้าของสุนัข
ทราบชื่อก็คือนายธนวัฒน์เถาโทอายุหกสิบสี่ปี
บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับลุงเจ้าของสุนัข
ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ
ยังบอกอีกนะครับว่าหลังเข้าแจ้งความแล้ว
ก็ได้มีการเจรจาเพื่อขอนำสุนัข
ตัวที่ถูกทำร้ายจะเอาไปดูแลเอง

ขณะที่คนถ่ายคลิปเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้บันทึกคลิปวิดีโอนี้

ซึ่งขณะเกิดเหตุเป็นจังหวะที่สุนัขตัวดังกล่าว
หลุดวิ่งออกมานอกบ้าน

ก่อนที่ลูกสาวของเขาจะมาห้ามไว้โดยที่เห็น
คลิปนะครับ ก็ตัดสินใจร้องเรียนไปยังเพจ เพราะว่ารู้สึกสงสาร ถ้าเจ้าสุนัขตัวนี้ แม้จะอยู่กับเจ้าของแต่เจ้าของเนี่ยทำร้ายมัน ก็กลัวว่ามันจะตายไปซะก่อนนะครับ

ว่าวันนั้นพยายามจะจับสุนัขอาบน้ำ
แต่สุนัขดันไปขวนขา
ดันไปขวนตัวของคุณลุง

คุณลุงยืนยันว่าไม่ได้จับสุนัขทุ่มลงกับพื้นตามที่ถูกกล่าวอ้าง
โดยสุนัขเพศผู้ตัวนี้ลูกสาวของเขาเป็นคนขอมาเลี้ยง
ซึ่งทั้งคุณลุงและลูกสาวต่างก็รักและเอ็นดูสุนัข
และก็ไม่ได้ทำร้ายมันนะฮะ
ขอเอาสุนัขตัวนี้มาเลี้ยงตัวเล็กนี่นะครับ
ซึ่งทางคุณลุงเจ้าของก็ยินยอมครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสารวุฒิศรีสุขสิริพันธ์
ภูมิกับการหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภคลองหลวง

โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ส่วนเรื่องแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์นั้น

แล้วก็ตรวจสอบหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
ค่ะเจ้าตัวเล็กนี่อายุสี่เดือนนะคะชื่อว่าเจ้าพารวย